ละค่ะ นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับความสวยของเราด้วยเนาะแม่พี่อัพเนาะ คือ

ใช่ ขนมเบี๊ยวก็ชอบ

ถ้าได้ดูแล้วคงเออสนุกดีขำดีอะค่ะ
ใช่เราก็เล่นน้อยๆคือไม่อยากเล่นเยอะเพราะ
สวยไงอ๋อคือแบบต้องให้ตลกมีมุกตลกนิดนึงเงี้ยโอเค อย่าง

คือเราดูเองก็ฟินเองว่างั้นเถอะ ฟินเองโมโหเอง

น้ำตาอะไรอย่างเงี้ย เออสัปดาห์นี้จะโดนจับโดนอะไรอีกแล้วด้วย

ผมถามค่ะ

อยากเล่นสักเดือนนี้เลย ก็จะบอกพี่เอพี่เอ นี่

ดูกันไปก่อนแล้วกันนะ เอออันนี้พี่อ้ำมีดูดูบทอะไรไว้อยู่ใน ใจไหม ก็มี ค่ะ

อยากได้ตรงนั้นอยากได้บทที่มันแบบสนุก เหมือน Relax เงี้ย

สนุกดี เหมือนมันจะกลับไปกลับมาซ่อน

พี่อ้อมชอบหนังแนวเนี้ยค่ะ คือไม่ ต้องเครียดแต่ว่าตอนนี้ พยายามเปลี่ยน

นั้นหรอก ไม่ไม่เขาเขาดูอยู่แป๊บเดียวเอง ค่ะ เขาแซวว่าเขาหึงหวงหรือเปล่า เ ออช่วงนี้เห็นไอจีตอนนี้พี่อ้ำฟิตมากเลยค่ะ ออกกำลังกาย สุ

เพราะว่าตอนที่เราทำงานถ่ายละครเนี่ย

จริงจังแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเรามีเทรนเนอร์ สี่
ครั้งที่ผ่านมาก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดี
เดินก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ตอนนี้ว่าปวดขาปวดแขนแล้วนะคะค่ะ เห็นว่า
มันล้มก็แขวน นะคะก็ก็เป็นเป็นที่อย่างเงี้ยแหละค่ะ เออเห็นมีแท็กเมย์กับคุณแหวนด้วยว่าเออ เตรียมฟิตท้าดูเหมือน แบบข่ม ข่มข่มอะไรอย่างนี้ หรือเปล่าmission อะไร กันไหมคะ
อาจจะอ้วนหน่อยนะคะ อะอ้วนขึ้นกว่าแบบมีช่วงผอมๆมันก็จะมีช่วงอวบๆนิดนึง อืมอ้วนแล้วเหรอคะ
รู้ได้นอกจากเราแบบเราจะได้รับลูกจากเขาซึ่ง ลูกเราก็ไป

จีนเราเหรอคะพี่อ้ำ ไม่เพราะเขาบอกว่าจะได้ดูเป็นฝรั่ง
ย มันให้ขาดำกว่าปกติ
ขาตัวเองขาวเออ ไม่เพราะ เออ กันซีนเราเหรอคะพี่อ้ำ

ลงที่ดูหุ่นดีๆอะจริงๆเอไปทำให้ผิวดูเป็นแทน
คู่แข่งคนนี้นะเพราะว่านอกจากแอปแล้วชุด

ชอบ พี่อ้ำถามถึงวันเกิดปีนี้หน่อย ว่าจะ ทำบุญ ใกล้แล้วใกล้แล้ว plan ยังไงครับพี่ปีนี้ คือเป็นปีที่

ก็คิดว่าเราจะไปมอบของมอบเอ่อเงินให้กับมูลนิธิหนึ่ง

ถ้าอย่างนั้นเชิญตัวแทนออกมารับของดีกว่า
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเราเปิด ไปจองร้านอาหาร

คือเลือกไปตอนนี้มีมูลนิธิ
บ้านขึงวิถีออทิสติก
แล้วก็ปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ
กับเพื่อนสี่แสนเลย

ก็บอกไปทุกคนก็โอนกันใหญ่เลยโอนโอน
โอน โอนมากันเต็มเลยค่ะ แล้วก็มีเงินของเราด้วยร่วมไป เออ
ดอะไรอย่างนั้น ของขวัญไม่ติด ของขวัญไม่ติดจริงๆเราควรที่จะมีน้ำใจเขียนไปในการ์ดว่างดของขวัญแต่เราไม่พูด ไม่ได้ อุ้ยอุ้ย ทำอย่างนั้นไม่ ได้ เลยนะพูดอย่างนี้เพื่อนได้ยินไม่ได้เลยตัดออกไม่ได้ อ๋อ อ๋อไม่ได้เขียนอ๋อ โอ้ขอโทษที่คำถาม พี่

หมื่นแล้วคนก็ซื้อ เสื้อหนาวกันคือไป อ่าอ่าอ่า
รวบรวมซื้อเสื้อหนาวซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยอดได้ยอดจากเพื่อนอย่างเดียวนะคะสี่
แสนกว่าแล้วเรียกกับท่าน ตกใจ เลยเมื่อกี้ แล้วกับปาตุ้งปาร์ตี้จะมีไหม ปาตุ้งปาร์ตี้จะมีไหมคะปีนี้ มีแค่
แค่สามชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็คือกินข้าวเฉยๆดีกว่า ก็ คือแบ่งแบ่งช่วง เวลากินไม่มี ธีม อะไรเหรอคะ เพราะ คนชอบ

เชิญพระมาแล้วก็ทำพิธีมอบกับมูลนิธิ
แล้วก็สวดแล้วก็กลับบ้านทันที ก็แบ่งช่วงแฟนคลับเพื่อนเข้ามาเพื่อให้คนไม่เยอะเกิน
ไปค่ะ แล้วของขวัญที่จะซื้อตัวเองมี
ไหมครับ หรือว่า มีหมดทุกอย่าง

ไม่ได้อยากคือตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆ
แต่พร้อมแกะของฝันได้ซักนิดนึง

ได้เลยจริง แต่พร้อมแกะของขวัญได้เสมอ ส่งมาเลย ๆ เอออะพี่อ้ำขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งนี่ก่อนหน้านี้มีคนมาแบบว่าเอ๊ะสงสัยถึงความสัมพันธ์กับคุณพกอะไรยังไงอยู่ดีเขาไปจับตาอยู่ดีเรื่อง unfollow ไอ จี กันอะไรอย่าง เงี้ยไว้follow กัน ของปีที่ แล้วที่ที่ทราบข่าวก็ตั้งแต่ปีที่แล้วตอน
ที่ทะเลาะกันครั้งนู้น ไม่ไม่เพราะเผื่อเผื่อเลิกคุยกันวันไหนก็คือไม่ไม่ต้องอันแล้วคือบอกว่า ก็คือเราก็คือไม่เคยตามเขาเลย
เฮ้ยเราไม่ตามมันนะอ้วนไม่ตามมันนะเพราะว่า
ถือว่าให้มันจบๆไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้ว อ้าว
ต้องมาอันเพราะอันมันนิสัยอะคือก็เหมือนนิสัยเด็กอะ ทะเลาะเหรอเออจะอันเออลบ
ลูกก็คือเป็นอย่างเงี้ยคือเวลาคนโม

ก็บอกเขาแล้วไงคะบอกว่าเออก็ขี้เกียจมาลบอายฉันอายคนเนาะ

คือความสัมพันธ์ก็เรื่องเรื่อยๆเจอกันน้อยลงมากค่ะ

บางทีก็สองสามอาทิตย์เจอทีนึงบางทีก็อาทิตย์ละครั้ง
ถ้าไม่ได้เจอกันอะค่ะ ต่างคนต่างอยู่บ้านเล่นเกมด้วยกัน อ่า

เจอกัน แต่ทุกอย่างยังดีอยู่เนาะแฟนๆสบายใจได้

เลยค่ะ แบบเหมือนยังก็มี moment หวานให้เห็น เรื่อยๆ เนาะพี่ อ้ำ อยู่ บ้าง นะ

โมเมนต์หวานเหรอไม่ค่อยมีหรอก

เออ เห็นมีคนจับผิดเรื่องสร้อย เอ พี แล้วอ้ำ

ไม่ได้ approve เองเลยไหมคะหรือว่ายังไงอัน พก เลยเหรอ
เองค่ะ แล้วก็มีที่ร้านให้มา ร้านเนี้ยค่ะ
มิงแน่ย้อย้อเชลล์ภาคคคคคค

ไม่ไม่เป็นบ้านอ้ำพกเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเออ้ำพัชราภา
เกลีย